ไปดูเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศกันหน่อย
ก็อย่างที่บอกค่ะเมื่อวานนี้ก็มีน้ำท่วมหนักในหลายพื้นที่
ปรากฏว่าล่าสุดที่บังปะกงฉะเชิงเศร้า
ก็เจอพิษภัยจากพายุฝนเช่นเดียวกันนะคะ
เมื่อคืนนี้ปรากฏว่าเจอทั้งฝนเจอทั้งลูกเห็บ
เสาไฟเนี่ยโค้นไปสิบเจ็ดต้นด้วยกันคุณผู้ชมค่ะ
เจอหนักขนาดนี้เลยนะคะคุณผู้ชมที่บังปะกง
คือเสาไฟเนี่ยดิฉันบอกสิบเจ็ดใช่ไหม
แต่ว่ามันเป็นแค่พื้นที่หนึ่งถ้านับรวมแล้วเนี่ยสามสิบต้น
คุณกายคุณผู้ชมแล้วดูสิคะประชาชนในพื้นที่ก็เดือดร้อน
แบบนี้ค่ะเมื่อสองทุ่มที่ผ่านมานะคะ
โซนบางประกงเนี่ยไฟดับเป็นวงกว้างน้ำปลาปลาก็ไม่ไหล
แล้วดูสภาพนะคะร้านค้าบ้านเรือนเขาเจอหนักมากจริงจริงครับ
เพราะว่าตามรายงานบอกมีทั้งลมมีทั้งฝนมีทั้งลูกเห็บก็มี
ร้านค้าอันนี้คือโซนตลาดคลองตันทิกุล
กับซอยคลองตันทิกุลเนี่ย
เฉพาะซอยนี้ซอยเดียวนะเสาไฟล้มไปสิบเจ็ดต้น นะคะ โอ้โห
ส่วนที่บางวัวค่ะโรงเรียนมารดานฤมลเสาไฟล้มอีกสิบต้น
แล้วก็ไปขวางทางถนนอีกสามต้นนับรวมทั้งหมดก็คือสาม
ทั้งคืนเนี่ยทั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าภูมิภาคทีมงานชนบุรี

เพราะว่าต้องคืนเรื่องของการไฟฟ้าให้ประชาชนได้ใช้ให้เร็วที่สุด
อย่างเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์ร้านหนึ่งที่บางวัว
เขาบอกโอ้โหเขาเจอสองครั้งแล้วครั้งนี้หลังคาปลิวอะค่ะ
แล้วคือเขาไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้คุณผู้ชมดู นี่ดูความแรงสิ นี่ลม
โอ้โห มันเปิดเปิดไปเลยอะ ฮะ โอ้โห นี่คือความแรงของลมที่เขาเจอกันนะคะ
เขาบอกเขาก็ยังไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้เขาเนี่ยเขากับภรรยาเนี่ยอุ้มลูกสองคนนะ
แล้วก็ต้องหนีออกมาให้ไกลที่สุดเพราะรู้สึกสัง สังกะสี ด้วยนะเนี่ยเปิด ขนาดนี้เลยนะ
คือถ้าปลิวไปโอ้โหอันตรายนะคะเนี่ย แต่เมื่อวานตอนช่วงช่วงหัวข้ามกรุงเทพ
ริมณฑลหนักจริงนะไม่ต้องอะไรมากหน้าตึกตรงไทยรัฐเนี่ยนะเราออกไปตกใจเลย
ใช่เมื่อวานนี้อ่านข่าวจบลมก็แรงมากจริงแต่เนี่ยอันนี้คือที่บางประกงช่วงกลางคืน
ประมาณสักสองทุ่มนะคะเขาบอกเนี่ยหลังจากนี้สงสัยต้องเปิดขายของลดราคา
เพราะว่าเหมือนกับฟ้าฝนมันมันก็เปียกน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ
ก็ลงไปดูแลความเสียหายก็ต้องช่วยประชาชนให้เร็วที่สุดนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยมีคำเตือนบอกด้วยนะฮะหนึ่งถึงสอง
วันนี้ครับฝนตกหนักหลายภูมิภาคในประเทศนะครับ